ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมาเรื่องของอาหารการกินกันหน่อยดีกว่า
ชอบทานก๋วยเตี๋ยวกันไหมคะร้อนเช้านะ
แล้วน้ำซุปที่นี่นะเขาบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้ทีเด็ดภูทรมากค่ะ
ครับ น้ำซุปเขาใช้เตาถ่านเนี่ยคุณเคี่ยวกระดูกส่วนไหนนะคะ
เล้ง ส่วนเล้งจนได้น้ำซุปที่เข้มข้น
เตาถ่านมันก็จะหอม อร่อยมากใช่ก๊อฟเตาถ่านก็จะหอม
แล้วร้านนี้ขายมากว่าสี่สิบปีแล้วนะครับ
จะบอกว่าขายดิบขายดีเพราะคุณดูนะจ๊ะ
แต่ละชั่วโมงแต่ละวินาทีเนี่ยโต๊ะไม่เคยเว้นว่างจ้ะ
ลูกค้าเต็มร้านตลอดเลยนะจ๊ะพูดถึงขนาดนี้แล้ว
หลายคนบอกโรสลินสักทีเถอะบอกหน่อยได้ไหมว่าร้านอยู่ที่ไหน
คุณผู้ชมอยู่ไหนจ๊ะร้านนี้ชื่อว่าร้านปะติ๊ดครูเพชรนะคะ
ตั้งอยู่หลังโรงเรียนขลุงรัชดาพิเศษซอยสุสาน
ซึ่งล่างอำเภอคลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
บรรยากาศทั่วไปเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากขนาดเล็กนั่นแหละ
ตั้งอยู่ริมถนนในซอยค่ะครับแต่ที่พิเศษก็คือคุณ
น้ำซุปร้านนี้หอมหวานกลิ่นน้ำซุปก็ไม่เหมือนใครเห็นไหมล่ะ
โอ้โห เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะนั่นน่ะ คนนะคะ
พิเศษคือลูกค้าจอดรถแล้วก็แวะมาทานกันเต็มโต๊ะทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ
เนื่องจากว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวรสชาติอร่อยกลมกล่อมน้ำซุปก็หอมด้วยจ้ะ
ก๊อฟชอบใช่ไหม เออน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของที่นี่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปใช้เตาถ่านแบบโบราณตุ๋นน้ำซุปตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
เปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายสามโมงเย็นจ้ะ
ร้านนี้เปิดให้บริการมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เขาขายกันตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาท
สำหรับนักเรียนตอนนั้นขายสามบาทเท่านั้นแหละค่ะ
ตอนนี้ร้านทั่วไปก๋วยเตี๋ยวเขาขายกันเท่าไหร่นะพี่เบิร์ต

ถ้ากรุงเทพเดี๋ยวนี้มันแพงนะสี่สิบขึ้นก็มีนะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าร้านป้าติ๊ดครูเพชรนะ
ขายชามละยี่สิบบาทนะคะใครพิเศษก็สี่สิบก็มีนะคะ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อน้ำใสน้ำข้นแบบแห้งแบบน้ำ
จัดเต็มทุกชามราคาประหยัดนะจ๊ะ
แม่ค้าเล่าให้ฟังบอกว่ามีพนักงานสี่คน

ถึงขั้นที่ว่าต้องมีการผลัดเปลี่ยนกันนะครับ
เพราะบางคนถึงขั้นเป็นลมเลยเนื่องจากว่ายืนทำไม่ได้พักไง
ลูกค้าที่แวะเวียนมาที่นี่ติดใจตรงน้ำซุปที่เข้มข้นนี่แหละค่ะ
ตุ๋นก็ตุ๋นด้วยเตาถ่านแบบโบราณ
ทำให้น้ำซุปเดือดทั้งวันมีความเข้มข้นกว่าที่อื่น
ส่วนขนมขนมก็มีนะจ๊ะขนมถ้วย
มีไว้บริการเคียงคู่กับก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับที่ร้านอื่นเขามีนั่นแหละจ้ะ
ท่านใดที่สนใจนะคะไปลองรับประทานได้ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่าน
ใช้เส้นทางหลังโรงเรียนขลุงรัชดาพิเศษมุ่งหน้าซอยสุสานซึ่งล่าง
ร้านเปิดทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการ
เสาร์อาทิตย์นะคะหยุดเฉพาะวันออกสลาก
วันนี้อดเลย ใช่แต่ถ้าเกิดว่าตรงกับเสาร์อาทิตย์ วันนี้หยุด

เคยสงสัยไหมว่าทำไมขนมถ้วยต้องไปกินคู่กับก๋วยเตี๋ยว